เก้า กับ หก ขวบด้วยและสุดท้าย

แก่ผู้ที่ไปเห็นเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ้านเลขที่แปดสิบหกหมู่ที่แปด
ตำบลพะโละอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะฮะ
ซึ่งอยู่ใจกลางตลาดพระโต๊ะเลยเป็นห้องแถวชั้นเดียวสองคูหาครับ
เปิดเป็นร้านเสริมสวยชื่อว่าอ่อนมุกหน้าบ้านเนี่ยมีขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาหาร
สอนสังอายุ หก ปี เด็กชายกสิเดชสอนสังอายุ เก้า ปี และก็มีศพผู้ก่อเหตุคือนายสุชีพสอนสังอายุ สี่สิบเอ็ด ปี รวมทั้งหมด เจ็ด ศพด้วยกันนะครับ
ส่วนทางด้านของนายธินกรอ่อนมุกอายุ สามสิบสาม ปีถูกยิงเข้าไปที่ท้องกระสุนฉลับออกสีข้างด้านขวา
ชาวบ้านก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลโชคดีที่กระสุนนั้นไม่ถูกอวัยวะสำคัญ
อาการก็ปลอดภัยคนนี้รอดชีวิตเพียงคนเดียวนะครับ
จากการสอบสวนนายธินกรผู้รอดชีวิตให้การแบบนี้
ตัวเขาเองพร้อมกับนางรัชพรพี่สาวแล้วก็นายวิจิตรเป็นพี่เขย
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครสามคนนี้ทำงานที่กรุงเทพ
ไปเยี่ยมแม่ก็คือนางงุดที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ที่หน้าบ้านสนุกเลยบรรยากาศกำลังคื้นเครง
จากนั้นเดินเข้าไปที่บ้านด้วยอาการเมาสุราแล้วหาเรื่องแล้วบอกว่าพวกมึงเนี่ยไม่ต้องมองหน้ากูนะ